คุณผู้ชมครับหลังจากที่โลกโซเชียลได้แชร์คลิปของผู้ชายคนหนึ่งนะครับ
ที่ได้อ้างตัวเป็นร่างทรงของพ่อปู่มหาหมุณี
ไลฟ์เฟซบุ๊กท้าทายให้ตำรวจมาตรวจปัสสาวะเพื่อหาสารเสพติด

มีบัตรมีบัตรประชาชนไหม ขอดูบัตร ประชาชนหน่อย อ่า ขอขอตรวจค้นหน่อยครับครับผม ครับผมเอาไว้ที่บ้านค้น ได้ครับ
ครับคนได้ ทำเลยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องถ่ายไม่ต้องอะไรไม่มีอะไร

มีบัตรงั้นต้องขอเชิญไปทำบัตรที่โรงพักหน่อยนะ

หรือพ่อปู่มหาหมุณีอริยดาบท

เพื่อหาสารเสพติดจากนั้นเป็นภาพขณะกำลังเดินอยู่บริเวณหน้าหมู่บ้าน
กระทั่งมีตำรวจเข้ามาตรวจสอบพร้อมเรียกดูบัตรประจำตัวประชาชน
เขาก็บอกว่าไม่ได้พกมาตำรวจจึงขออนุญาตตรวจปัสสาวะหาสารเสพติด
เขาก็ให้ความร่วมมือเดินทางไปที่สถานีตำรวจนครบาลร่มเกล้า
พร้อมกับไลฟ์เฟซบุ๊กขณะที่ตำรวจตรวจหาสารเสพติด
พร้อมกับลุ้นว่าปัสสาวะที่ตรวจนั้นจะพบสารเสพติดหรือไม่
ก่อนผลเบื้องต้นปรากฏว่าไม่พบสารเสพติด
ขณะนี้พ่อปู่มหาหมุณีได้ย้ายไปพักที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งย่านล่มเกล้า
ได้ประมาณเกือบหนึ่งเดือนพร้อมเปิดเผยว่าได้ย้ายมาหมู่บ้านแห่งนี้
เพราะลูกศิษย์ให้ย้ายมาอยู่เนื่องจากใกล้สนามบินสุวรรณภูมิ
ซึ่งจะมีนักท่องเที่ยวชาวจีนมาเช่าวัตถุมงคลที่ปลุกเสก
ส่วนเรื่องที่ไลฟ์เฟซบุ๊กแล้วถูกตำรวจเชิญไปตรวจหาสารเสพติดนั้น
ไม่ได้เป็นการจัดฉากขึ้นมา
เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ แปด สิงหาคมที่ผ่านมา
ขณะออกไปเดินเล่นนอกหมู่บ้าน ปกติแล้วสังค
ก็จะคิดว่าปู่เนี่ยเสพยาเพราะว่าหน้าตาเหมือนทีนี้ก็เลยว่าเขาเรียกว่าอะไรนะประจวบเหมาะครับพอดีคล้ายๆกับเหมือนกับมีคนแจ้งหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าแบบนี้หรือเปล่าเราก็ยังไม่เข้าใจนะครับแต่ก็คือในฐานะเราคนไทยที่เราไม่ได้ผิด เราก็ต้องให้เจ้าหน้าที่เขาดำเนินการ นะครับเมื่อเจ้าหน้าที่ดำเนินการก็หนึ่งเป็นสิ่งที่ดีให้สังคมโซเชียลได้รู้ว่า
ปู่หน้าตาผอมหรือจะเป็นคล้ายคนขี้ยาแต่ก็ไม่ได้เสพ
แต่เป็นเพราะการปฏิบัติเราปฏิบัติอย่างนี้มานานแล้ว

เพราะว่าการที่ทานน้อย

แข็งแรงแต่ดูผอมเฉยแค่นั้นเอง
นอกจากนี้พ่อปู่มหาหมุณีได้บอกถึงสาเหตุที่ชอบไลฟ์เฟซบุ๊ก

เพราะต้องการให้คนเหล่านั้นมานั่งพูดคุย
ไม่ได้เป็นการชวนท้าตีท้าต่อยแต่อย่างใด
ยืนยันไม่ได้มีอาการทางจิตผิดปกติ
และไม่ได้เป็นคนที่ติดโซเชียล
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน